คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวดูกันหน่อยนะครับว่าการเคลียร์พื้นที่แล้วก็สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับ

คุณผู้ชมคะแม้ว่าในขณะนี้สถานการณ์จะคลี่คลายแล้ว
เบื้องหลังของดิฉันก็คือทางด้านของเจ้าหน้าที่ของห้างสยามพลากรนั้น
มีการตั้งโต๊ะเพื่อที่จะให้บริการกับนักท่องเที่ยวผู้ที่ได้รับผลกระทบต่างๆนะคะ
เพื่อที่จะมาแจ้งรายชื่อในการที่ได้รับผลกระทบ
อย่างเช่นในขณะที่เกิดเหตุกราดยิงขอขออนุญาตใช้คำนี้นะคะ
ในการที่จะออกไปจากบริเวณพื้นที่ของห้างสรรพสินค้านั้น
ลืมสิ่งของหรือว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่
สามารถมาติดต่อที่นี่ได้เลยรวมไปถึงญาติญาตินะคะ
ของผู้ที่ได้รับผลกระทบต่าง
หากว่าอยากจะทราบว่าญาติของตัวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือไม่
ก็มาติดต่อที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้ค่ะห้างสรรพสินค้าก็ยังคงเปิดปกตินะคะ
ในเวลาสิบนาฬิกาซึ่งในขณะนี้ยังคงกันพื้นที่
ไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่โดยเด็ดขาด

ก็ยังคงมีการตรวจสอบพื้นที่อยู่ที่บริเวณด้านในค่ะ
คุณผู้ชมคะดิฉันจะไปคุยกับหนึ่งในผู้ที่รอดชีวิต
หรือผู้ที่หนีตายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นผู้สื่อข่าวของไทยรัฐออนไลน์นะคะ
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า

ที่มีการหนีตายขึ้นไปบนชั้นห้านั้นเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้าง
คุณพีระคะเล่าให้ฟังหน่อยว่าในตอนนั้น
คือเรามาอยู่ที่บริเวณชั้นสามหรือชั้นสี่ใช่ไหมคะ ใช่
มาอยู่ชั้นสี่ครับมากินข้าว
ระหว่างกินข้าวเราก็เห็นคนวิ่งหนี
พอวิ่งหนีปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มรีเช็คว่ามันเกิดอะไรขึ้น

มีเหตุยิงกันนะบวกกับเราได้ยินเสียงวอจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ว่ามันมีเหตุยิงกันข้างล่างแล้วก็มีคนก่อเหตุยังอยู่
เราก็แวบมาในเหตุที่โคราชเลย
เสร็จปุ๊บเราก็เก็บของแล้วเราก็รอฟังเสียงว่ามันจริงไหม
ทีนี้มันดังมันมีเสียงปืนดังขึ้นมาปั้งปั้งปุ๊บเราก็อ่า
เรารู้แล้วว่ามีเราก็วิ่งไปคนละทางกับเสียงปืน
ระหว่างนั้นคนก็วิ่งไปทางเสียงปืนบ้างเราก็ดึงเขากลับมา
แล้วเราก็วิ่งวิ่งมากับคนที่หนีมาด้วยกันนะครับ
หนีเข้ามาตรงเป็นโซนรีโนเวทบริเวณชั้นสี่รีโนเวทห้าง
ก็ เข้าไปอยู่เนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันเข้าออกทางเดียว

คือถ้าเยื้องลงไปก็ไม่น่าเกินชั้นหนึ่ง ค่ะ
ที่ว่ามันมีอีเวนต์ด้วยวิ่งออกมาจากโรงหนังด้วยแล้วก็เข้าไปอยู่ในฮอกัน

เพราะว่าเสียงปืนก็ดังออกมาเป็นระยะ

ดูจากรายงานที่เจ้าหน้าที่แจ้งหรือว่าพวกพี่แจ้งก็เป็น

โซนชั้นสามโซนเขาบอกว่าเป็น โซนโรงแรมแล้ว
มีการขายอุปกรณ์เครื่องนอน
บอกอยู่ตรงนั้น ค่ะณตอนนั้นน่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าคนในห้างเองไม่มีใครรู้ว่ามีการ
หรือว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่ามีเหตุยิงขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับต่างชาติก็น่าจะไม่ทราบ

หรือคนไทยเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเหตุอะไร
ทำไมให้หนีเข้ามาในฮออย่างนี้
เหตุการณ์ที่เราประสบอยู่ในขณะนั้นประมาณกี่นาทีได้
โอ้โหเป็นชั่วโมงเลยครับน่าจะชั่วโมงครึ่งได้ครับ

ขอบคุณคุณพีระนะคะที่มาเปิดเผยวินาทีนี้
เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดขึ้นจากบริเวณชั้นสามชั้นสี่แล้วก็ไปจนถึงชั้นห้า

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการเข้าปฏิบัติภารกิจประมาณหนึ่งชั่วโมง
แต่ว่าการนั่งอยู่ที่ชั้นห้ากับคนจำนวนกว่าห้าร้อยคน
จำนวนมากเลยทีเดียวนั้นบอกว่าเหมือนหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ
ที่ต้องมีการรวมกันอยู่จำนวนมากขณะเดียวกัน
เขาบอกว่ากังวลใจมากว่าหากคนร้ายสามารถขึ้นมาบนชั้นห้าได้นั้น
จะมีความปลอดภัยเกิดขึ้นในชีวิตหรือไม่นะคะ
คุณผู้ชมค่ะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุด

วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี